อะไรอะไรอะไรอะไร มันมันพูดไม่ออกมันมันอิดอะมันอิจฉาตารอ
คืออิจฉาหนักมากนะคะสำหรับพี่สุใช่ไหม
สุนารีตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาควงแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวคุณวาวเตอร์
แฟนนุ่มชาวเนเทอร์แลนด์ที่อายุห่างกันกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
ทะเบียนสมรสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะอิจฉาแค่ไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
แค่ตอนเปิดตัวว่ามีหนุ่มตาน้ำข้าวชาวเนเธอร์แลนด์วอลเตอร์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าของหัวใจ
ก็ทำเอาสาวไทยตาร้อนพาว ที่แม้อายุอานามจะปาเข้าไป สี่สิบแปด กะรัต
แต่นักร้องลูกทุ่งสาวสุนารีราชศรีมาก็ยังแซ่บสามารถครองใจแฟนหนุ่มวัยละอ่อนได้อยู่หมัด
ล่าสุดเพื่อเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการว่ารักครั้งนี้ลงล็อกสุดๆ
ทั้งคู่ได้ควงกันไปจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตอำเภอเมืองนนทบุรีเมื่อบ่ายวันนี้
พร้อมโพสต์ภาพคู่และข้อความ เพราะเรานั้นคู่กัน ให้แฟนคลับได้ร่วมชื่นชมวันชื่นคืนสุขนี้ด้วยค่ะ
โดยสุนารีราชศรีมาได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสั้นๆ
ถึงข่าวดีนี้ว่าเป็นความจริงตามที่ได้โพสต์ภาพไป เพราะถือฤกษ์ดีและฤกษ์สะดวกวันนี้
จูงมือแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวไปจดทะเบียนสมรส แต่ยังไม่พร้อมให้รายละเอียดมากนัก เพราะอยู่ระหว่างการถ่ายละครค่ะ